ราสาวที่เป็นระดับนางเอกนะคะแล้วต้องบอกว่าเธอเป็นดรแล้วนะคะ
แต่เธอร้องเพลงนี้ค่ะยังโสดโสดอยู่ทั้งนี้นี่ทัพทิมยังไงล่ะ

เจอหน้านานคุณผู้ชมล่าสุดออกงานอีเวนต์ล่ะค่ะ
มาเปิดใจเรื่องข่าวดีค่ะข่าวดีไม่ได้แต่งงานนะจ๊ะ

ที่ประเทศฟิลิปปินส์นะคะหลายปีค่ะ
ล่าสุดนะคะก็สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
ล่าสุดนะคะก็ได้เจอกับพี่นักข่าว

แต่ว่าก็หายเหนื่อยเป็นปิดทิ้งเลยค่ะ

เรื่องการเรียนนะคะถือว่าเป็นเรื่องที่สูงสุดในชีวิตค่ะ

ถามกี่ครั้งต่อกี่ครั้งนะคะทัพทิมก็บอกเหมือนเดิมค่ะว่าตอนนี้ยังโสด
คือเราก็พยายามถามตลอดนะคะโสดสวยเก่งขนาดนี้

มันต้องมีหนุ่มมาขายขนมจีบบ้างแหละเธอก็ยืดอกยอมรับนะคะก็มี

ความรักไม่ได้ปิดกั้นนะคะแต่มันเลยจุดที่จะไม่คิดถึงตรงนั้นแล้วค่ะ

เรารู้สึกว่าโอเคถ้ามันแบบไม่ได้สมหวังหรืออะไรมันเลยช่วงนั้นมาแล้ว
ก็เลยมีความรู้สึกว่าเรื่องนั้นเก็บไว้ก่อนดีกว่า
ยังไม่ต้องแบบไปคิดถึงมันถ้ามันมาเมื่อไหร่เดี๋ยวมันคงมาเอง

ตอนนี้ก็ยังโสดอยู่นะคะใช้คำว่าโสดดีกว่า

ค่ะโสดนะคุณผู้ชมอีกเรื่องหนึ่งที่หลายคนฝากถามมาเยอะ

สัญญากับวิกหมอชิดนะคะก่อนหน้านี้มีข่าวลือสนั่นเลย
บอกว่านางเอกทัพทิมนางเอกอัญมณีเนี่ยค่ะ

นางบอกว่าจริงตอนนี้นะคะทัพทิมกำลังคุยเรื่องรายละเอียดกับทางผู้ใหญ่อยู่นะคะ

เจอนักข่าวเดี๋ยวน้องทัพทิมเจอนักข่าวอีกทีนะคะ
จะมาอัปเดตกันนะคะว่าสรุปแล้วยังอยู่ที่ช่องเจ็ดเหมือนเดิมหรือเปล่า ค่ะ
หลายคนก็อยากรู้ไงนะชีวิตตอนนี้ก็เป็นแบบดรไปแล้วอะไรอย่างนี้
เก่งนะผ่านช่วงแบบว่าโควงโควิดมาได้แล้วก็เรียนจบดร.